ขยับไปดูที่ระยองกันบ้างค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องของออ่าง
มยา อมยาพิษภัยยาเสพติดสุดท้ายนำพาความตายมาให้เนี่ยค่ะ
คือเหมือนเป็นเพื่อนกันผู้ชายคนหนึ่งกับตัวผู้เสียชีวิตเป็นเพื่อนสนิทกัน
แล้วก็เขาทั้งคู่เนี่ยเหมือนกับโอ้โห หาปลาไปขาย แล้วก็นำเงินที่ขายปลาได้ไปซื้อยาเสพติด
ให้เขา ก็เลยโมโหไม่พอใจสุดท้ายฆ่าเพื่อนจนกลายเป็นศพหมกในหนองน้ำในสวนยางพาราแบบนี้นะคะในพื้นที่จังหวัดระยองค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ต้นสายปลายเหตุสุดท้ายที่นำมาสู่การจับกุมได้เพราะว่าตัวคนก่อเหตุรู้สึกว่าหลอน
หลอนมีวิญญาณตามตัวจนกระทั่งเหมือนกับเขารู้สึกว่าวิญญาณมาทำให้เขาต้องสารภาพกับตำรวจ
วิญญาณมาตามหลอกหลอนทำให้เขาต้องแบบพบเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าเพื่อน
เดี๋ยวไล่เลียงเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานั่นแหละที่ตำรวจสภ.ปลวกแดงได้รับแจ้งว่าพบศพนายกรินหรือว่าแบงค์วัย ยี่สิบเก้า ปี
เขาเหมือนเป็นศพตายอยู่ในคลองในสวนยางพาราพื้นที่ปลวกแดงจังหวัดระยองอะค่ะ
ทีนี้เบื้องต้นก็พบศพเขาเนี่ยค่ะลากขึ้นมาจากหนองน้ำในสวนยางพาราก็พบสภาพโอ้โหมีร่องรอยคล้ายกับสัตว์กัดแทะแต่จริงๆไม่ใช่เป็นรอยของมีคมซึ่งตำรวจเชื่อว่าเป็นการถูกฆาตกรรมตั้งแต่เห็นศพนะคะ
จนกระทั่งชุดสืบสวนมือดีของระยองค่ะลงพื้นที่ไปติดตามไปสอบสวน
จนกระทั่งทราบเบาะแสพบนายต้อยสิงห์สิริวัย สี่สิบสาม ปี เขาเป็นเพื่อนกับผู้เสียชีวิต
ต้อยกับแบงค์เป็นเพื่อนกันชวนกันไปหาปลาสุดท้ายก็ลงมือฆ่าเพื่อนนะคะ
แม้ว่าตอนแรกต้อยจะให้การปฏิเสธอ้างว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ
แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ยินยอม
แต่ว่าเดี๋ยวลองฟังคำให้การตอนแรกที่เขาปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่าเพื่อนหน่อยค่ะ สี่โมงเย็น เพิ่งมารู้ตอนที่รถกู้ภัย
วิ่งเข้าไปครับครับแล้วก็ที่น้องผู้ตายเข้าไปหาผมไปถามว่าผู้ตายแบงค์อะพายหม้อน็อกมานี่เปล่า ผมก็บอกไม่เห็นเลยครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมที่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าตอนแรกเขาปฏิเสธนะคะ
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าเหมือนตำรวจก็เลยไปตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดก็พบ
ตัวนายต้อยเนี่ยนะคะขับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแล้วก็มุ่งหน้าไปที่จุดเกิดเหตุ
ก็เลยตามไปที่ห้องพักของนายต้อยปรากฏว่าไปเจอเครื่องรางของขลัง
เดี๋ยวจะเห็นนะคะกล้องติดหน้าอกตำรวจเนี่ยค่ะ
ที่ตำรวจคนเสื้อเขียวหยิบออกมานี่คือใบหนาด
เขาบอกว่าเหมือนกับเป็นใบหนาดกันผีกันวิญญาณ
เขาบอกว่าเขากลัวผีกลัววิญญาณเพื่อนมันหลอน

สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็เลยเหมือนกับพยายามเค้นสอบปากคำ
และแล้วนายต้อยก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดี
เปิดปากว่าเป็นคนฆ่าเพื่อนจริงๆนะคะ ไม่นานกลัวผีใช่ไหม ไม่นานครับ กลัวกลัวผีก็กันผีครับ ไม่นานแล้วอ๋อทำไม ฆ่าฆ่าเขาแล้วก็เลยกลัว กลัวกันผีไหม ครับ ครับ ฆ่าแบงค์แล้วกลัวไอ้แบงค์ ไปไปหนาที่บ้านพี่ชายเสร็จแล้วก็กลับไปนอนบ้านพี่ชายเหมือนเดิม
ดูเหมือนกับให้การรับสารภาพไปหัวเราะไปนะคะ
ท้ายที่สุดค่ะก็โดนจับกลุ่มตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพักนะคะ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ต้นสายปลายเหตุก็มาจากที่ว่าไม่แบ่งยาเสพติดนี่แหละนะคะ

หลังจากนี้ก็โดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ผีมาหลอกจนหลอนหรือว่าจะหลอนเพราะยาเสพติด

แต่ว่าพอชีวิตไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ครับ